ดูความคืบหน้าของคดีความนะคะพระเอกลิเกชื่อดังเลย
อย่างคุณมิตรมิตรชัยนั่นเองกับอดีตแฟนสาวนะคะที่มีการฟ้องร้องกันเรื่องราวใหญ่โตทีเดียว

เมื่อวานนี้ค่ะนางสาวรัญชิตานะคะหรือว่าอดีตแฟนสาว

นำหลักฐานเอกสารนะคะเข้าพบพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรคูคตจังหวัดปทุมธานี
เพื่อขอคำปรึกษาเรื่องเงินค่ะ
สารดีกาพิพากษาให้คุณมิตรมิตรชัยนะต้องชดใช้เงินกว่า ยี่สิบเจ็ด ล้านบาท
ขณะที่ตอนนี้ค่ะมิตรก็ถูกตัดสินจำคุกถึงหกปีด้วยกันนะคะ
แล้วก็อดีตแฟนสาวค่ะเปิดเผยว่าต้องการหาแนวทางฟ้องร้องเอาผิด
กับผู้ที่มีส่วนร่วมในคดีนี้เพราะว่าจนถึงปัจจุบันจนถึงตอนนี้เลยนะคะ
ยังไม่มีญาติของมิตรมิดชัยติดต่อเข้ามาเพื่อชดใช้เงินแต่อย่างใด
จึงเตรียมตัวแจ้งความเอาผิดกับผู้ที่มีส่วนร่วมในเงินก้อนนี้ค่ะ

ยืนยันค่ะว่าหลังจากนี้ค่ะจะดำเนินทางตามกฎหมายให้ถึงที่สุดกับผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด
แล้วก็หากรวบรวมหลักฐานข้อมูลได้ครบถ้วนเมื่อไหร่นะคะ
ก็จะแถลงข่าวกับสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อันนี้คนก็อยากรู้นะว่าเออนะคะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยจะมีการชดใช้เงินคืนหรือเปล่านะคะ
นั่นเองนะ อะรอติดตาม อืม หลาย คนก็รอติดตามแต่ที่แน่ๆคุณ มิตรมิตรชัยเนี่ยถูกตัดสินจำคุกหกปีนะ คะ ค่ะ